ทุกผู้ชมครับมีคดีที่เกิดขึ้นจากการเป็นรุ่นพี่กับรุ่นน้อง
ก็เคลียร์กันไม่ได้แทงกันตายซะแล้วที่สมุทรปราการนะครับ
มีหนุ่มคนนึงนะ ถูกรุ่นน้องทำงานที่เดียวกันเขาถูกรุ่นน้องเนี่ยชกก่อน
อีกวันหนึ่งเจอกันรุ่นน้องก็พยายามจะขอโทษจะเคลียร์
รุ่นน้องที่เป็นมือแทงนะเขาอ้างว่าอย่างนี้เคลียร์ไม่ลงตัว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนะครับในท้องที่สพสำโรงใต้
มีผู้ชายคนหนึ่งถูกแทงเสียชีวิตเจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจสอบ
บ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านในซอยบุญถนอมตะบนสำโรงอำเภอพระประแดงสมุทรปราการนะครับ
ที่ถนนหน้าบ้านมีศพของนายกิติชัยกุลธรรมโมหรือว่าในต้นอายุยี่สิบสามนะครับ
เป็นพนักงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์แห่งหนึ่งอยู่แถวถนนปู่เจ้าสมิงพรายที่เสียชีวิตอยู่
ถูกแทงเข้าที่ใต้ชายโครงข้างซ้ายทะลุปอดหนึ่งแผล อีกแผลหนึ่งอยู่ต้นขาขวานะครับ
สองแผลด้วยกันคนก่อเหตุเป็นเพื่อนร่วมงานนะทำงานที่เดียวกันเป็นเพื่อนรุ่นน้อง
ชื่อนายอนุพัฒน์พลฤทธิ์หรือว่าในบิ๊กอายุสิบเก้า
หลังก่อเหตุก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะฮะ พยานที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
บอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวานเนี้ยก่อนเกิดเหตุ
ผู้ตายก็คือนายกิติชัยนะ กับคนก่อเหตุก็คือนายอนุพัฒน์
ก็มาตั้งวงดื่มเหล้ากันที่ห้องเช่าแห่งเนี้ยนะ
เป็นอ่าห้องเช่าของน้องชายของคนที่เขาอยู่ด้วยค่ะอ่า
ก็อยู่ชั้นสองบ้านนี้ก็เป็นห้องเช่านะครับชั้นสองของบ้าน
นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ในบิ๊กคนก่อเหตุได้เอ่ยปากขอโทษ
นายกิติชัยผู้ตายเรื่องที่เมื่อคืนวันก่อน
ไปทำร้ายกันไว้ไปชกไปต่อยกันไว้นะ
แต่ผู้ตายเขาบอกว่า ดูที่ตานี่สิ พูดภาษาเพื่อนกันเลยนะ
บอกมึงดูที่ตากูเนี่ยสิกูไม่ยอมเพราะถูกชกเบ้าตามา
เบ้าตาแตกเลยไม่ยอมนะฮะทั้งคู่ก็มีปากเสียงกันเลยทีนี้
ทางผู้ตายก็พยายามเข้าไปเอาคืนคือจะไปต่อยในบิ๊ก
แต่ในบิ๊กชักมีดออกมานะแล้วก็แทงไปสองครั้ง
เข้าใต้ชายโครงข้างซ้ายทะลุปอด กับต้นขาขวา อ่า
คนที่เขาอยู่ด้วยเขาบอกว่าเขาก็พยายามห้ามแล้วแต่ว่าในบิ๊กเนี่ย
เอามีดถือจ่อมาที่หน้าแล้วพูดว่าอย่ามายุ่ง
ผู้ตายถูกแทงก็วิ่งจากห้องเช่าที่อยู่ข้างบนบ้านเนี่ย
ลงมาข้างล่างแล้วไปซ่อนตัวอยู่ในห้องห้องหนึ่งเป็นห้องประกอบงานมา
อยู่ติดกับอาคารห้องเช่า ส่วนพยานกับชาวบ้านเห็นเหตุการณ์
ก็พยายามพาผู้ตายออกมาจากห้องแล้วก็ไปแจ้งตำรวจนะครับ
แต่ว่าผู้ตายมาถึงแค่หน้าบ้านนะฮะ ไม่ไหวครับ
ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปครับ
เขาว่าเขาจะมาเคลียร์ครับ เขาจะมาเคลียร์ เขาจะมาเคลียร์เขาจะมาขอโทษ
แล้วเขาวันนั้นเขานั่งกินกัน
สักพักนี้แหละครับเขาบอกว่านั่น ยังไงพี่นั้นผมขอโทษแล้วกัน
มึงดูตากูเนี่ยไม่ต้องมาขอโทษถ้า

สักพักเขาเดินเข้าห้องน้ำเขาก็เดินออกมาข้างนอก
แต่ไม่รู้เขาเดินมาข้างนอกตอนไหนเขาก็เลยตีกันครับ
จังหวะนั้นผมเห็นพี่ต้นตีคน ที่มาขอโทษก่อนครับ
แล้วก็อันนั้นมาก็ชุดละมุนผมก็ เขาก็ล่วงไปข้างล่าง
เอาไว้แต่รุ่นพี่ไม่ยอมจะเอาคืนนะแต่ตัวเองก็พกมีดมานะ
ค่ะคือจะมาขอโทษเนี่ยนะอ่ามีผู้ที่พักอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ
ชื่อว่านางสุพลักษณ์โฉมฉายอายุห้าสิบเอ็ดบอกว่าตอนเกิดเหตุ
เมื่อวานนี้ตอนเย็นเห็นทั้งคู่เนี่ยวิ่งไล่ตามกันลงมา
จากข้างบนที่เป็นห้องเช่านะไม่ทันสังเกตว่าในต้นถูกแทงบาดเจ็บอยู่
ข้างล่างนะซึ่งเป็นพนักงานที่ทำงานโรงไม้กันอยู่เนี่ย
ตะโกนบอกว่าเห็นเลือดไหลออกมาจากห้องที่ในต้น
วิ่งเข้าไปหลบอยู่ข้างล่างเพราะว่าถูกไล่แทงมาไง
ก็เลยเข้าไปช่วยกันเคาะประตูแล้วก็พังหน้าต่างเข้าไป
พบว่าตอนนั้นในต้นตัวซีดตาลอยก็ช่วยกัน
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือแต่ไม่ทันนะฮะเสียชีวิตก่อน
ส่วนตัวเคยเห็นวัยรุ่นกลุ่มนี้ชอบมานั่งดื่มเหล้ากันสังสรรค์กันบ่อย
แต่ไม่เคยเห็นในบิ๊กคนก่อเหตุมาก่อนคาดว่าคงมีเรื่องกันมาก่อน
เพราะวันก่อนวันเกิดเหตุเนี่ยเห็นในต้นตาเขียวช้ำคิ้วแตกมา
นอนรักษาตัวอยู่ที่ห้องเพื่อนที่นี่แหละแต่ไม่คิดว่าจะมาเอาคืนกัน

ช่วยกันพยุงออกมาต่ออีกตอนพยุงเขาพูดกับแฟนพี่ว่าช่วยผมด้วยผมโดนแทง
แต่เขาไม่ได้พูดอะไรมากเสียงเขาเบามากแล้วอะ
พี่พยุงออกมาตรงหน้าตึกตรงนี้เขาเหลืองมากแล้วแต่เขายังหายใจอยู่
เด็กพวกนี้เขาก็จะมาอยู่ส่วนของเขาตกเย็นก็จะมาเล่นเกมพอเสร็จเขาก็จะกลับกัน
ถ้าซื้อส่วนมากที่เห็นนะเขาจะซื้อเบียร์เป็นรังแล้วเขาจะนั่งกินกันเฉย
แล้วก็เล่นเกมพอมาเสร็จเขาก็ต่างคนต่างแยกย้ายกัน

คนก่อเหตุไม่เคยเห็นแล้วรถคันที่มาก่อเหตุก็มีครั้งแรกที่มาจอดที่เนี่ยที่พี่เห็น
ขณะที่ทีมข่าวก็สอบถามไปที่เพื่อนร่วมงานของทั้งคู่นะคะ
ซึ่งเพื่อนร่วมงานก็ให้ข้อมูลว่าทั้งคู่เขาทำงานด้วยกัน

ผู้ตายชอบตบหัวในบิ๊ก
แต่ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นการตบเล่นในลักษณะรุ่นพี่รุ่นน้อง

ซึ่งวันนี้ค่ะญาติของในต้นผู้ตายนิมนต์พระสงฆ์มาที่บ้าน
เพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณให้กลับบ้าน
แม่ของในต้นโอ้โหร้องไห้นะคะ
รองเท้าของลูกที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วก็เรียกชื่อลูกบอกว่าให้กลับบ้านนะ
แม่พ่อญาติมารับแล้ว

ครอบครัวก็จะนำศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดขอนแก่นนะคะ

นางสาวสุภลิดาสุเทวีอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นแฟนของผู้ตาย
ก็มาร่วมทำพิธีเชิญดวงวิญญาณด้วยนะคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าช่วงเย็นสิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
กลับจากที่ทำงานในสภาพเบ้าตาขวาเขียวช้ำหัวคิ้วแตก
เธอก็ถามแฟนนะคะ ว่าไปทำอะไรมา
แต่แฟนตอบว่าไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวคืนนี้จะไปเอาคืน

ใช่คือแบบเดี๋ยวไปเอาคืนอย่างนี้
แล้วแฟนก็ออกมาอยู่ที่ห้องเช่าของน้องก็คือที่เกิดเหตุนะคะ
ตั้งแต่คืนวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนะคะ

เช้าวันที่สิบห้าพฤศจิกายนวันเกิดเหตุแฟนสาวเขาออกไปทำงาน
รู้อีกทีก็คือมีคนโทรศัพท์มาบอกว่าแฟนถูกแทงตาย

ว่าทั้งคู่เนี่ยเขาทะเลาะอะไรกันสาเหตุเกิดจากอะไร
แต่ก็ฝากตำรวจเอาเรื่องคนก่อเหตุให้ถึงที่สุดนะคะ
เขาโทรหาหนูตอนตีสี่แล้วหนูก็ออกมาหาเขาที่โรงพยาบาลค่ะ

แล้วหลังที่เขาตายหนูก็ไม่รู้ว่าเขากลับบ้านหรือไม่กลับ
หนูพอพอหนูมารู้อีกทีตอนสี่โมงเย็น

หนูไม่ทราบค่ะไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า
คือเขาโทรบอกหนูออกมาตอนตีสี่เพราะว่าเขาอยู่โรงพยาบาล
หนูก็จะบอกว่ายัง
กลับบ้านกลับบ้านเราเพราะว่าไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว

คนก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายอนุพัฒน์พลฤทธิ์หรือว่าในบิ๊กอายุสิบเก้านะครับ
หลังก่อเหตุก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปเลยนะฮะ

ตำรวจสพสำโรงใต้ติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
จับได้ที่นู่นนะฮะสถานีรถไฟหัวหินฮะ

เพราะว่านี่ฮะในบิ๊กครับพอก่อเหตุแล้วนะ
ก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ไปที่บ้านพักในซอยหมาดูของตัวเองห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ห้าร้อยเมตร
แล้วก็ซื้อตัวรถไฟฮะสายใต้นู่นเลยครับกรุงเทพนครศรีธรรมราช
อยู่ที่สุราธานีมีสวนยางอยู่
กะว่าจะไปหลบหนีกบดานอยู่ที่นั่นนะครับ
แล้วก็ไปถูกจับที่สถานีรถไฟหัวหิน
พร้อมกับของกลางก็คือมีด ยาวสิบนิ้ว

นี่ครับในบิ๊กถูกจับได้แล้วนะครับ
บิ๊กบอกว่าเอาละเขาก็ก่อเหตุจริงแล้วแทงเพื่อนรุ่นพี่จนตาย
โดยเขากับในต้นเป็นเพื่อนที่ทำงานที่เดียวกัน
คืนก่อนเกิดเหตุเขาอ้างว่าอย่างนี้มีปากเสียงกับในต้นผู้ตาย
แล้วก็ชกต่อยกันอ่าก็นั่นแหละเขาก็เบ้าตาแตก
วันเกิดเหตุมาเจอกันตั้งใจจะมาเคลียร์แต่ตกลงกันไม่ได้
เขาอ้างว่าเขาเนี่ยพยายามขอโทษรุ่นพี่แล้ว
ก็รุ่นพี่ไม่ยอมก็เลยชกต่อยกันอีกแต่ว่าเขาสู้ไม่ไหว
เขาก็เลยเอามีดที่นำติดตัวมาด้วยเนี่ยชักออกมาแล้วก็แทงใส่เข้าไป
จนเขาเสียชีวิตพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นนะฮะ

แต่มีดก็ยาวอยู่นะคะพกมีดอย่างนี้ไปวงเล่าอะแล้วก็ไปขอโทษเขาอะ
น่ากลัวนะมีดเนี่ย แต่พกมีดขนาดนี้ไปเลยอะ
อันนี้คือตั้งใจจะไปขอโทษเขาแต่ว่าโอ้โหพกไปอันนี้เนี่ยมัน
พอมันอารมณ์เงินขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ